ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอก

ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

โปรดติดตามตอนต่อไป

ขณะนี้ผมอยู่ที่

อันนี้ตรงไปนี่เป็นบริ

เหตุเกิดเพลิงไหม้

ตามผมมาดูครับ สวัสดีครับท่าน

ได้แล้วครับ ครับ สถานการณ์ควบคุมได้แล้วนะ อันนี้มีรถกระเช้าสองคันเลยนะ ครับครับรถบันไดสูง

ด้วยนะครับว่าใช้เป็นที่เก็บสินค้า

มีความเป็นพิษด้วยครับ แล้วแล้วท่านท่านรอง นะครับมีใครเสียชีวิตหรือว่า ครับ

นะสองคันครับวันนี้

นะครับ ขออนุญาตนะ

ร้อยครับเรียบร้อย เหตุการณ์คุมได้หมดนะ
สินค้ามีวัตถุไวไฟไหมครับ อ่าไม่มีนะ

ติดไฟง่ายครับผมครับ แต่

เราคงเฝ้า

เฝ้าระวังต่อให้เรียบร้อย ดูแล้ว
ครับแต่ว่าสถานที่ก็ จำกัดนิดนึงครับ คับแคบ ครับ

เจ้าหน้าที่
นะฮะ ปฏิบัติหน้าที่

นะ

สถานการณ์ข้อมูล
สถานการณ์ข้อมูล
สถานการณ์ข้อมูล
เข้าไม่ได้ ดูด้วยนะ
สถานการณ์ข้อมูล
สถานการณ์ข้อมูล
ผมเข้าไปดู

ที่ยังเข้มแข็งแล้วก็เสีย

ตมากครับทุกคนทุ่ม

จากสำนัก

เทาสาธารณภัยมี

ที่หลายพื้นที่นะฮะมารวมกัน

ค้านะฮะซึ่งเป็นโอ้โหกิน

ตีแสกหน้า อันนี้นะเครื่อง

มาจากไหน
อาสา อ่าที่ไหน อยู่กับสมปองครับขาลุยนี่มาจากหลายที่ครับคุณชูวิทย์ มา

มีเซ็นหลุยมีคลองศาลมีสมเด็จเจ้าพญามีอ่อนนุษย์
ทุกครั้งที่มีการเกิดเหตุจะมีการเรียกกำลังกันมาช่วยนะฮะอันนี้ดูนะฮะ
อ่าแล้วก็ทานกลุ่มขาลุยไม่คุยเยอะครับอ่าเป็นอาสาสมัครล้วนๆนะ
ไม่มีเงินเดือนไม่มีผลประโยชน์มาด้วยใจครับ
ดูนะฮะการทานข้าวเขาก็ทานกลาง กลางถนนนี่แหละครับ
ลักษณะพื้นที่ผมมาให้ผู้ชมได้เห็นนะฮะว่าการทำงานเบื้องหลังเขาเป็นยังไงนะฮะ
ไม่ใช่ไปดูพื้นที่เกิดเหตุเท่านั้นต้องดูเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่เข้ามาทำงานด้วย
ตอนที่อยู่ที่ร้านกำลังนั่งทำงานอยู่ก็ไฟที่ร้านก็ดับปั๊บ
แล้วก็สงสัยไฟดับแล้วก็มีกลิ่นไหม้แล้วเด็กหน้าร้านก็ตะโกนว่าเจ๊ข้างบนมีควัน
ก็เลยวิ่งขึ้นไปดูข้างบนถึงได้เห็นว่าควันเต็มเลยตอนสองโมง
เราก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าเก้าอะค่ะ อ๋อแล้วแล้วธรรมดาไม่มีคนเฝ้า
ดังหรือว่าไม่มีใครอยู่อาศัยเนี่ยใช่ค่ะเพราะว่าโกดังเขาก็ปิดไงคะ
กลางวันเพราะเขาจะมาหายกันกลางคืนเดี๋ยวทุ่มหนึ่งสองทุ่มเขาก็จะมาเปิด
ก็มากันตอนคืน ขายของตอนคืน กลางวันก็เลยไม่มีคน ใช่ ถูกค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ เอาไอ้ที่เก็บนี่เป็นเก็บที่เก็บอะไรครับที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย Gift shop.
Gift shop กระเป๋าอะไรพวกนี้นะ อ๋อแล้วก็พื้นที่คับแคบนะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วแบบนี้มันขายดีเหรอครับ ก็ เป็นของตลาดเช้าที่ขายกันช่วงเที่ยงคืนนะคะ
อ๋อเนี่ยขายตอนดึก อ๋อตอนดึกขายแบบไหนครับ ใช่ ทางหน้าร้านเนี่ยหมดเลย
ปิดทั้งถนนนะคะเขาขายตอนกี่โมงครับเดี๋ยวสามทุ่มสี่ทุ่มเขาก็มาตั้งร้านแล้ว
ถึงแปดโมงเช้า ค่ะ ก็มีมาเรื่อยๆนะ อ๋อขายตอนกลางคืน คนเยอะไหมครับ
เปียกหมดแล้วค่ะ พอให้หัวดับเพลิงเข้าไปดับข้างบน ใช่ค่ะ อ่าไปดับข้างบนนะ
แต่ก็ยังดีนะที่ว่ายังไม่เจ้าหน้าที่เขาควบคุมเหตุได้ทันท่วงที

เหตุเพลิงไหม้นั้นเป็นเรื่องที่สูญเสียนะฮะ
กำลังเจ้าหน้าที่ก็ต้องรักษาชีวิตตนเองด้วย
แล้วก็กับผู้ที่อยู่อาศัยในบริเวณนี้ด้วยนะครับ
เมื่อกี้ผมได้พาท่านผู้ชมได้ไปดูพื้นที่ถึงข้างในนะฮะ
ซูซีฟมากครับดูเจ้าหน้าที่เขาทำงานเห็นกันจะเลยครับ
ขณะนี้ผมอยู่ที่รถกระเช้าของกทมซึ่งมีทั้งหมดอยู่สี่คันนะฮะ
อันนี้เป็นคันที่สูงที่สุดทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ผู้ควบคุมจะพาเราขึ้นไปดูนะฮะ
มีความปลอดภัยหรือช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในการดูแลเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ยังไงครับ
มีทั้งหมดอยู่สี่คันนะท่าน รถธรรมดาจอดอยู่ประจำที่ไหนครับ ใช่ครับ
เอ่อมีพญาไทนี่คือของพญาไท แล้วก็ธนบุรี คลองเตย อ่า ธนบุรี
แล้วก็ น่าจะเป็นยานนาวาอีกที่หนึ่ง
หนึ่งประมาณกี่ล้านเนี่ย โอ้น่าจะร้อยกว่าล้าน ดูเจ้าหน้าที่กันนะ
ณะในการควบคุมนะฮะเพราะว่าขณะนี้ของกทมมีอาคารสูงเป็นจำนวนมาก
ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลัง ขึ้นไปถึงชั้นหนึ่งแล้วนะ
นี่คือถนนราชวงศ์นะครับ นั่นคือสี่แยกราชวงศ์
รถที่มานั้นมาจากเยาวราชนะครับ รถกระเช้าคันนี้จะสูงได้ถึง เก้าสิบ เมตร
กทมซื้อมาเพื่อจะป้องกันในอาคารสูง ซึ่งในขณะนี้มีจำนวนมากครับ
ในกรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมนี่ต้องมีความรู้
ได้ฝึกอบรมมา ต้องต้องผ่านการฝึกอบรมมาครับ
มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่กี่ท่านครับ เอ่อ ที่ไปฝึกมามีหลายท่านเหมือนกัน
ประมาณสิบขั้นได้จากที่สถานีนะครับ ครับ อ่าแป๊บเดียวเรามาถึงชั้นสี่ชั้นห้าแล้วนะครับ
จะเห็นกลุ่มควัน ที่อยู่ข้างบนนี้นะฮะ
ยังมีเพลิงลุกอยู่นะควันกลุ่มควันอยู่
เห็นเจ้าหน้าที่นะฮะ มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างในนะนะเห็นไหมครับ
ที่มีที่มีไฟฉายส่องอยู่นั่นนะฮะ คือขณะนี้เจ้าหน้าที่เข้าได้ ทุกชั้นแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าได้ทุกชั้นแล้วนะฮะ อยู่ระหว่างการการการ ระบายควันแล้วก็ดับเพลิง ครับ ครับ
ประสิทธิภาพรถกระเช้าของกทมนี่สูงมากนะครับ
จะเห็นกลุ่มควันที่อยู่ข้างล่างนี้นะแล้วเห็นเจ้าหน้าที่ที่ส่องไฟฉายอยู่นะฮะ
จะเห็นการทำงานที่เสี่ยงตายของเจ้าหน้าที่แล้วก็บรรดาอาสาสมัครกู้ภัยต่างๆ
รถคันนี้ได้รัศมีได้รอบเลยนะ หมุนได้รอบเลยนะครับครับหมุนได้รอบครับ
ที่รถกระเช้าคันนี้ได้ หมุนมารอบ บริเวณอาคารเหนืออาคารที่เกิดเหตุ

จะเห็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ดับเพลิงอยู่ข้างล่างนะฮะ
เข้าใจว่าตอนนี้
คงเพลิงคงสงบแล้วคงเป็นควันใช่ไหมครับ ครับ

เพื่อติดตามว่าเจ้าหน้าที่เขาดับเพลิงกันยังไงนะ
เราได้พาท่านผู้ชมได้ขึ้นมาเดี๋ยวรถกระเช้า
ตุนะครับ เราก็จะระดมสถานีข้างเคียงนะครับบริเวณใกล้เคียงเนี่ย
ทั้งหมด ครับ ซึ่งจะมีภูเขาทอง มีบรรทัดทอง นะครับ มีพญาไท ครับ แล้วก็มีทางยานนาวา นะครับ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับ
เวลาเกิดเหตุนั้นก็ต้องร่วมมือกัน
นอกจากนั้นแล้วยังมีอาสาสมัครกันอีกหลายที่เลยครับ
งานเสี่ยงตายอย่างนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะ
ว่าคนที่ทำงานนะเขาทำกันยังไงนะ
แล้วก็ทุ่มเทและป้องกันความปลอดภัย
ของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในกรุงเทพ

ก็ ยังไม่สงบดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เพราะยังมีควันอยู่นะฮะกลุ่มควันยังลอย
ตัวนี้มันควันนี่มันเกิดจากการสะสมความร้อนนะฮะ
แล้วก็มีเชื้อเพลิงเป็นจำนวนมากนะครับ ครับ
มันก็เลยคือแสงเพลิงไม่มีแล้ว
ตอนนี้มีมีเฉพาะความร้อน ความร้อนที่สะ อ่าควันควัน
ความร้อนที่สะสมอยู่นะฮะ

ครับ โดยการฉีดน้ำ

เป็นการฉีดน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงให้เย็นลงนะ

ซึ่งกลิ่นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในนี้
คงจะจะต้องสูดลม
ซึ่งควันต่างๆเหล่านี้เป็นควันพิษเลยนะครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีครับ
ขณะนี้ผมยืนอยู่บนรถกระเช้า
ซึ่งขึ้นมาสูงกว่าห้าชั้นแล้ว

ระบายตลอดครับ ระบายตลอด ระบายอยู่ป่ะ อ่า เสียง

เพื่อระบายความร้อนออก ตรงนี้มันปิดประตูครับ
ประตูแล้วมันประตูประตูมันล็อก แล้วก็ลงไม่ได้เขาก็เลยเปิดประตูเพื่อให้ลงขึ้นมาได้ อ๋อ อ่าอันนี้ลงไม่ได้
เพราะว่าเขาลงไม่ได้นะมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่ง ที่ลงมาจากขึ้นมาจากข้างล่างแล้วนะกลุ่มควันค่อนข้างจะ เป็นอันตรายต่อการสูบลมอย่างมากเลยนะครับ
ท่านผู้ชมได้เห็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ทั้งจากที่สำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็จากอาสาสมัครต่างๆ ที่ร่วมกันสนธิกำลังเข้ามา
มันจะมีกำลังของเจ้าหน้าที่ ที่ขึ้นมาจากชั้นหนึ่งนะ เพื่อมาชนกันบริเวณชั้นชั้นสามที่จุดที่ยังยังยังมีปัญหาอยู่นะครับครับ ครับ
ก็น่าจะคาดว่าน่าจะไม่ ไม่นานนะครับเพราะว่าขณะนี้ เพลิงที่ไปติดต่อลุกลามเนี่ยไม่มีแล้ว นะครับมีแต่ว่า ยังไงให้มัน ความร้อนกับควันเนี่ยหมดนะฮะก็คืออยู่ในขั้นตอนของการระบายควัน แล้วก็ลดลดอุณหภูมิความร้อนนะครับ ครับ อ่าครับครับ ครับ ครับ เป็นอุณหภูมิความร้อนนะฮะที่เจ้าหน้าที่บอกนะฮะที่จะระบายออกนะฮะอ่าส่วนไฟนั้นก็ได้ดับ
ลงเรียบร้อยแล้ว รถคันนี้ก็มาจากภาษีอากรของประชาชนคนกรุงเทพนะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่จะขับรถคันนี้นะก็ต้องได้รับการอบรมมานะ ซึ่งใช้ในการขับ นะแล้วก็อำนวย เรื่องเกี่ยวกับ ดับเพลิงไฟและในกิจการอื่นๆที่ในการบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพ
เราอาจจะไม่ทราบนะว่าในอนาคตอาจจะเกิดเหตุในอาคารสูงซึ่งมีอยู่มากมายในกรุงเทพในปัจจุบันนี้นะไม่ว่าจะเป็นคอนโดโรงแรมนะเพื่อป้องกันความสูญเสีย รถ คันนี้เป็นรถกระเช้าขนาดความสูงเก้าสิบเมตร และฉีดน้ำได้ด้วยนะทาฉีดน้ำได้ด้วยครับฉีดน้ำได้ งเจ้าหน้าที่บอกว่าฉีดน้ำด้วยได้ด้วยก็ซึ่งว่าจะสะดวก
กรณีไฟไหม้เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่จะขึ้นไปดับเนี่ยก็คงจะยากอยู่นะรถกระเช้าคันนี้จะสูงได้ถึงเก้าสิบเมตรก็เปรียบได้กับมาตึกก็หลายชั้นอยู่นะ

ข้างบนนะแล้วมองไปเห็น พื้นที่ต่างๆนะ
ในขณะนี้ เจ้าหน้าที่ยังทำงานกันอยู่อย่างขมักเขม้นนะฮะ ยังไม่หยุดนะครับ อ่า
เดี๋ยวลองไปดูว่าเขาจะไปทานข้าวกันที่ไหน
เพราะว่าในระหว่างทำงาน กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องครับ
ตรงนี้ทานตรงนี้ให้เจ้าหน้าที่ทานใช่ไหมครับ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
วัดโนกานุเคราะห์ครับ วัดโลกานุเคราะห์วันนี้มีอาหารอะไรครับ
ก็มีข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่ ข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่นะ
เพื่อให้ เจ้าหน้าที่ นะฮะ ครับเชิญเลยโกเล้งมา
เชิญ อะมามามามา วัดวัด มาโกเล้งมา เฮียชูวิทย์จะสัมภาษณ์หน่อย
ของวัดโลกา นะครับ เออวัดโลกานุเคราะห์ค่ะ ค่ะ
เป็นการเป็นการทำเพื่อสังคมนะฮะก็ต้องขอชมเชยเพราะว่า

เอาเอาเอาชามมาหน่อยยกชามมาหน่อย อ่าตักหน่อยอ่า วันนี้ เฮียชูวิทย์มาเองเลย โอเค

โอ้โหดูท่าทางน่าน่ากินนะเนี่ย เออโอเคครับ น่าทานมากครับ
แหมมีคนมีน้ำใจเราต้องช่วยเหลือกันนะในชุมชน
เพราะว่าเกิดเหตุอย่างนี้ก็ไม่มีใครคาดคิดแล้วครับ
ทั้งนี้ทำอะไรได้ก็ทำอาหารมาแจกแล้วครับต้องขอชมเชยนะฮะ
ของท่าน คณะกรรมการวัดโลกานุเคราะห์ครับ
ณกรรมการวัดโลกานุเคราะห์นะฮะผมก็ได้กลิ่นหอมนะ
ชักหิวแล้วครับ ขอบคุณครับ
ที่ขอเชิญมาทานข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่รสชาติ
โดยความอนุเคราะห์ของวัดโลกานุเคราะห์
จากวัดโลกานุเคราะห์ก็ขอแสดงความ
ทุกครั้งที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ นั่นหมายถึงความสูญเสีย
ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินและเป็นชีวิต ทั้งประชาชนและเจ้าหน้าที่ที่มาทำงาน
ดังนั้นการทำงาน ร่วมมือกันประสานมือกัน ของการป้องกันชีวิตและทรัพย์สิน
เป็นเรื่องสำคัญขณะนี้บริเวณถนนราชวงศ์ถนนเยาวราช
แล้วก็เข้าไปถึงถนนพาหูรัฐถนนวานิชแล้วเชื่อมไปถึงสำเพ็งได้
มีประชาชนที่อยู่อาศัยหนาแน่นนะครับในบริเวณนี้
ซึ่งผมมาดูพาท่านผู้ชมได้มาดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
ขึ้นไปดูกระเช้าไปดูทำงานของอาสาสมัครซึ่งเสี่ยงภัยเสี่ยงพยานอันตราย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิง ร่วมกันครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องของชุมชน
ไม่มีใครอยากจะให้เกิดเหตุการณ์นี้ดังนั้น ต้องป้องกัน
ตรวจดูไฟตรวจดูสายไฟตรวจดูเรื่องของความปลอดภัยต่าง

เรื่องไฟไหม้เขาบอกไว้ว่าโจรปล้นสิบครั้ง
ไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวนะครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า